ครัวบ้านนี้เนี่ยเดิมเนี่ยนะครับ
เป็นครัวที่มีผนังกั้น

โอ้โห คุณยายอายุแปดสิบเจ็ดรอดตายปฏิหารน้ำแข็ง
นี่คือความเสียหายนะครับจากถังก๊าซหุงต้มระเบิด
ในห้องครัวของบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านจัดสรรในเขตเทศบาล
ตะบนหนองกี่อำเภอ อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมบ้านที่เกิดเป็นบ้านปูนสองชั้น
พบความเสียหายในห้องครัวผนังเนี่ยถูกแรงระเบิดพังบึ้มออกไป
นั่นน่ะนั่นน่ะหลุดกระเด็นนะครับออกไปข้าวของกระจัดกระจาย
เต็มห้องครัวไปหมดยาวไปถึงหน้าบ้านฮะ
ใช่ครับแรงระเบิดมันรุนแรงขนาดนั้นไปดูตรงห้องห้องนั่งดูทีวีนะ
โอ้โหกระจกหลุดบ้านเสียหายถ้าคิดมูลค่าความเสียหายเนี่ย
กำไว้เลยสองแสนต้องซ่อมยายแช่มจารนัยคนที่เบิร์ตบอก
อายุแปดสิบเจ็ดปีท่านเล่าบอกว่าโอ้โหนักข่าวนี่นี่มาดู
ฉันเข้าไปทำอาหารเข้าไปทำอาหารในครัวแล้วมานั่งดูทีวีตรงนี้
ตรงนี้สักพักมันบึ้มหลานเอ้ยนักข่าวเอ้ยมันดังสนั่นหวั่นไหว
ยายเนี่ยตกจากโซฟานะมาอยู่ที่พื้นแต่คอพาดอยู่โซฟานึกนะ
นึกนี่นี่ตกมาคอพาดตรงนี้แล้วเห็นไม้นี่ไหมไอ้ไม้กรอบเนี่ย
ไม้กรอบติดผนังเนี่ยมันล้มทับตัวฉันอยู่นะ
เพราะดีนะครับคุณยายหยิบ หลวงพ่อคูณยกยกมือท่วมหัวเลยนะครับ
บอกว่านี่ห้อยเอาไว้หลวงพ่อคูณปกป้องคุ้มครองครับ
ส่วนลูกชายคนเล็กคนนี้โอ้โหคนที่เข้าไปทำอาหารในครัวตอนระเบิดนะครับ
กลิ้งออกมาเลยนะ กลิ้ง ออกมาทาง ประตูหน้า บ้านเลยนะครับ แม่สองคนพอดีน้องชายโทรทำ กับข้าว
ร้องด้วยความเจ็บปวดขาทั้งสองข้างและแขนถูกไฟลวก
ส่วนพี่คนนี้น่าจะพี่ชายคนโตในบุญลือลูกชายคนโตของยายแช่มเล่าบอกว่า
สาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากหนูกัดสายไฟหนูกัดสายไฟขออภัย
หนูกัดสายการ์ดหุงต้มนะเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ที่เป็นรูอยู่อะนะครับ
ก็ทำให้เกิดก๊าซรั่วจนเกิดระเบิดดังกล่าว
ส่วนคนเจ็บหมอบอกว่าโอ้โหที่ที่โดนไฟลวกแขนขาเนี่ย
ต้องนอนดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน
เอาล่ะเอาล่ะมาถึงเรื่องของห้องครัว
ถ้าสมมุติเปิดก๊าซเปิดแก๊สจะทำกับข้าว ครับ

เปิดหน้าต่างก่อนมีกลิ่นปั๊บเปิดหน้าต่าง
เช็คดูถ้าไปเอาน้ำสบู่น้ำผงซักฟอก
มาทำให้มันละลาย
แล้วรูดดูเอาฟองน้ำรูดรูดดู
นี่รูดดูมันฟู้ตรงไหนเปลี่ยนตรงนั้น
ตรงวาวเนี่ยนะครับเอาลองเอาลองเอาเอาไอ้น้ำสบู่ไปแตะแตะแตะแตะแตะแตะซะหน่อย
ถ้าไม่มีอะไรก็เช็ดให้มันสะอาดเรียบร้อย

บางทีเนี่ยก็เปลี่ยนแต่ถังอย่างเดียว
เวลาก๊าซหมดไม่ได้ดูพวกอุปกรณ์ต่อพ่วง